คุณผู้ชมครับส่วนเรื่องของราคาก๊าซหุงต้มนะฮะ
ลดลงในรอบ สิบสี่ เดือนแล้วนะครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้กบงได้พิจารณาแล้วก็มีมตินะครับ
ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะครับ
ประจำเดือนพฤษภาคมปีนี้ลงอีก สี่สิบเจ็ด สตางค์ต่อกิโลกรัม
ก็ลดลงเป็น ยี่สิบ บาท สี่สิบเก้า สตางค์
ก็มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันนี้แหละครับสองพฤษภาคม
โดยนายธวรัฐสุตบุตรนะครับโฆษกระทรวงพลังงานบอกว่า

ปรับตัวลดลงจากเดือนก่อน เจ็ดสิบสองเหรียญห้าสิบเซนต์ต่อตัน
ประกอบกับเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นจากเดือนก่อน
มาอยู่ที่ สามสิบสี่ บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ต่อ หนึ่ง เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับ
ส่วนทิศทางของราคาน้ำมันก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดแล้วครับ
แม้ว่าราคาน้ำมันในตลาดโลกจะดีขึ้น
แต่สถานการณ์ของประเทศมหาอำนาจ
ยังคงมีความเคลื่อนไหวต่อเกาหลีเหนือในคาบสมุทรเกาหลีอยู่นะครับ